วิกฤตต่างแบบนี้เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยกลุ่มหนึ่งนะคุณผู้ชม
ที่เขาเนี่ยเล็งเห็นถึงเรื่องของการออกไปแจกอาหารฟรีให้กับคนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
เดี๋ยวไปดูกันบ้างว่ามีที่ไหนยังไงบ้างที่เขาบริการแจกอาหารฟรีกันค่ะ
ร้านเซเว่นบาร์ถนนลงหาดบางแสนใจบุญค่ะ ประกาศแจกมื้อเย็นให้แก่ อาชีพคนทำงานกลางคืน ฟรี
ทุกวันบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเลยแล้วก็ติดแฮชแท็กไว้ด้วยบอกว่าเราจะผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน ครับ
สำหรับนักดนตรีเอ่ยคนทำงานกลางคืนช่วงนี้ผับบาร์ปิดไง โอ้ใช่ น่าเห็นใจ
ก็ต้องเห็นใจเขานะงานไม่มีทำก็เลยแจกอาหารให้ทานฟรีมื้อเย็นสามโมงถึงห้าโมงเย็น
ก็ไปรับประทานอาหารฟรีกันได้ที่ร้านเซเว่นบาร์นะคะสำหรับใครที่อยู่แถวบางแสนนะ จ๊ะมีอะไรบ้างอะ
ก็คือทางร้านเนี่ยเขาจะทำข้าวไก่กระเทียมกุ๊ก
ไก่กระเทียมกุ๊กไข่ดาวจำนวนสามสิบห่อ
จะมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
แจกมาแล้วเนี่ยหน้าตาน่าทานมากเลยน่ากิน

ใครที่สนใจอยากจะไปรับข้าวที่ทางร้าน
เขานำมาแจกฟรีแบบนี้ก็มีข้อปฏิบัติเหมือนกัน

ให้รักษาระยะห่างค่ะก็คือว่า
ไม่ต่อแถวแบบติดกัน

แต่เว้นระยะห่างสักประมาณหนึ่งช่วงแขนกำลังดี

ให้อยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้กันในระยะ
ที่มันสามารถจะแพร่เชื้อได้นั่นเองนะคะ
แล้วก็หยิบของจุดที่วางไว้
แล้วนำอาหารไปทานที่พักของตัวเองทันที

ไม่มีการนั่งทานรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ

ใช่ก็คือรับอาหารตามจุดที่เขาวางไว้ปั๊บ
กลับไปทานที่ห้องแยกย้ายทานที่บ้านกันได้นะคะ
และเขาบอกว่าจริงเขาไม่ได้จำกัดว่า
จะต้องเป็นเฉพาะคนที่ทำงานกลางคืน
หรือว่านักร้องนักดนตรีเท่านั้นนะ
ใครที่ได้รับผลกระทบหรือเดือดร้อนทางร้านเขาบอก
มาเลยเชิญมารับกันได้เลย
แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกันด้วย

ช่วงนี้น่าเห็นใจจริงนะคนที่ทำงานกลางคืน
นักร้องนักดนตรีอันนี้เนี่ยเขาไม่มีรายได้จริงนะ

อีเวนต์ก็ไม่มีคุณลองนึกดูนะ
เอายังไม่หมดนะคุณผู้ชมน้ำใจคนไทยยังไม่ได้หมดแค่นี้
ที่เพจแจ้งข่าวสถานการณ์น้ำนครสวรรค์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ลุงบอยพ่อค้าอาหารก็ได้มาโพสต์ข้อความบอกว่า
ขออนุญาตแอดมินแฮชแท็กข้าวผัดไข่ฟรี
เริ่มนี่เลยวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
วันนี้เลย วันนี้ค่ะทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์ตามภาพครับ
บอยจะตั้งโต๊ะไว้ให้หยิบให้พออิ่มไม่ต้องเกรงใจ
บนโต๊ะเนี่ยจะมีข้าวผัดเป็นกล่องแล้วก็จะมีช้อน
มีพริกน้ำปลาใส่ถุงให้หยิบเอาไปเลย
คุณหยิบเอาไปเนี่ยเป็นกล่องแบบนี้ อุ้ยน่าทานมาก
คือลุงบอยทำมาอย่างดีเลยนะคะ ข้าวผัดเนี่ยจะเติมให้ตลอดจนหมดเลย ค่ะ
ข้าวหมดหรือว่าหมดเวลาที่ลุงเขาขายของ
ส่วนที่ขายขายตามปกติไม่ได้ปนกัน
อันนี้คือแจกฟรีอันนี้ขายก็คือขายเห็นไหม

พิกัดนะคะอยู่ที่ถนนอารักษ์หรือเส้นนายเจือหนึ่ง

ทางลุงบอยแกก็ทำข้าวผัดไข่มาแจกฟรีให้กับผู้ที่ตกงาน
หรือว่าได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
ไม่มีงานทำช่วงนี้ก็ต้องพักงานรายได้น้อยลง

สมมุติว่าเรายังคงทำงานที่บ้านกันอยู่ได้

คุณก็ไปอุดหนุนอาหารของแกได้เหมือนกัน
เพราะว่าแกทำขายให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ
บอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมปรบมือให้กับความมีน้ำใจของคนไทย
บอกแล้วว่าในวิกฤตเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำใจของคนไทยนะคะ
เพราะว่าหลายจังหวัดคือต้องบอกแบบนี้ว่า
ร้านอาหารเองก็ออกมาตั้งโต๊ะ
พื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชน

อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเพียงแค่สองร้านเท่านั้น
แต่ยังมีอีกหลายจังหวัดที่น่าชื่นชมมาก